ในโลกโซเชียลเรื่องนี้ก็แชร์กันเยอะเลยนะครับ
ที่เป็นภาพและเป็นคลิปว่า

โอ้โหทีนี้โลกโซเชียลเขากระหน่ำวิพากษ์วิจารณ์มากนะครับ
ก็อ้างบอกว่าเนี่ยแค่เป็นน้ำหวานแค่นั้นเอง
เพราะว่าอย่างนั้นแต่ว่าตำรวจบอกว่าเอาผิดแน่นอน

บอกว่ามีการโพสต์ภาพเด็กชายกำลังดื่มเบียร์จากกระป๋อง
และดื่มเหล้าจากแก้วหลายภาพด้วยกัน
แล้วก็ยังเขียนแคปชั่นว่าได้เพื่อนเมาแล้ว

แล้วแต่ชอบไม่ชอบก็เรื่องของคุณ
อืมครับ นี่คุณดูสิ เด็กน้อยอะ ใช่

พอมีการตรวจสอบนะคะก็พบว่ามีการโพสต์คลิป
ที่มีการเปิดกระป๋องให้ดู

โดยมีคนเข้าไปเตือนหนุ่มคนนี้เป็นจำนวนมากนะคะ
ถึงการกระทำที่ไม่เหมาะสมแล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์
คราวนี้ค่ะเรื่องถึงตำรวจแล้วล่ะ
ตำรวจโทนัทพงศ์ร่มใส่รองผู้กำกับการสพ.

ดูลักษณะก็คงเป็นพ่อลูกกัน

การกระทำนี้ตำรวจบอกว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม
ถึงแม้จะเป็นลักษณะหยอกล้อกันระหว่างพ่อลูก
แต่ทางกฎหมายก็ถือว่าเข้าข่าย
มีความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก

ข้อหาจำหน่ายแลกเปลี่ยนหรือให้สุราหรือบุดีแก่เด็ก
แต่ทางการแพทย์ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามเดือน
หรือปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อันนี้ข้อมูลทางด้านกฎหมาย
ทีนี้ค่ะคุณพ่อรายนี้คุณพ่ออายุสามสิบเจ็ดปีนะ
ก็อายุไม่เยอะแต่เทียบกับเด็กก็ประมาณนี้นะคะ

แล้วก็อ้างว่าให้ลูกดื่มน้ำหวานหรือน้ำอัดลม
เนื่องจากลูกชายเนี่ยรบร้าวอยู่หลายครั้ง

ก็เลยเอาน้ำหวานใส่กระป๋องเบียร์ส่งให้ดื่มแทน
ใช่เพราะว่าคือคุณพ่อเขาบอกไงในคลิปเนี่ย
สังเกตไหมล่ะจะมีตอนที่ลูกเขาบอกว่าหวาน
คือพ่อเขาเลยบอกว่าเนี่ยมันเป็นน้ำหวานที่เอาใส่ในกระป๋องเบียร์

ไม่แต่คนในโลกโซเชียลก็บอกอ้าวแล้วไอ้ที่เหมือนแกะ
เปิดใหม่เปิดใหม่ยังไง

เตรียมสอบปากคำพยานและรวบรวมหลักฐานเตรียมเอาผิด
ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กต่อไปนะคะ
แต่ว่าเรื่องของเด็กที่รบร้าวอยากจะทานอะไร

ส่วนคุณพ่อคุณแม่จะเอาอะไรให้ทานนี่คงอีกเรื่องหนึ่ง

ก็ให้ทานค่ะสิ่งที่ทานได้ฉันทานนมทานน้ำอย่างนี้ทานได้

อาจจะเป็นเด็กเขาก็อาจจะอยากทานที่พ่อแม่ทานอยู่นะครับ